คนลุกไปดูเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าดูจากเวลาในวงจรปิดในช่วงกลางดึกนะฮะ สิบเจ็ด กันยาครับ เกือบเกือบตีสาม บริเวณถนนปลวกแดง
แอล จี ครับตำบลตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงที่จังหวัดระยองมีกระบะสองคันคันหนึ่งสีขาวอีกคันสีดำคล้ายๆขับบี้กันมาเลยครับ
ด้วยความเร็วพอพ้นรัศมีกล้องวงจรปิดนี้ไปได้ยินเสียงเบรกใช่ไหมฮะ
และชนสนั่นครับนางสาวกัญญาอายุ ยี่สิบสี่ ปีท้องประมาณ เจ็ด เดือนเธอนั่งกุมท้องมีบาดแผลเล็กน้อยมีแผลถลอกนะครับ
ในขณะที่คนขับกระบะสีดำชื่อว่านายทวีศักดิ์ครับบอกว่าขับรถมาจากย่านปากแพรก
มากับแฟนสาวก็คือผู้หญิงที่ท้องนั่นแหละครับกำลังจะกลับที่พัก
จังหวะที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีกระบะขับตัดหน้าก็เลยต้องหักหลบ
แล้วรถเสียหลักไปชนขอบปูน
ลองฟังเพิ่มเติมนะฮะ กลับมาจาก
ตำรวจสภปลวกแดงไปเคลื่อนย้ายรถนะครับ
แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่โรงพักก่อนส่วนความเสียหาย
บริเวณจุดนี้ทั้งประตูเหล็กขอบปูนของร้านค้า

ตอนเกิดเหตุโชคดีไม่มีใครอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวต้องรอเจ้าของร้านเนี่ยมาแจ้งตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็จะต้องมาเคลียร์เรื่องของค่าเสียหาย
โชคดีมากนะว่าผู้หญิงที่ท้องเจ็ดเดือนไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ